มาดูเรื่องของถูกให้ใจพองโตกันบ้างดีกว่าค่ะ
กระทรวงพาณิชย์นะคะก็ต้องการที่จะช่วยประชาชนลดภาระค่าครองชีพ

ก็เลยมีการจัดงานนะคะมหากรรมธงฟ้าเพื่อแรงงานขึ้น
โดยคาดหวังว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพได้ถึง สิบ ล้านบาทนะคะ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ น้ำตาลทรายลดราคาเหลือกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทจาก ยี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ ปลากระป๋องเหลือแพ็คละ หนึ่งร้อย บาทจาก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท น้ำมันพืช
เพื่อลดราคาค่าคลองชีพแก่ประชาชน
ในงานมหากรรมทงฟ้าเพื่อแรงงาน
ทุกครั้งที่งานมหกรรมธงฟ้านำสินค้าไปจำหน่ายที่ใดนะคะ
โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มบริโภคพื้นฐาน
อย่างไข่ไก่ ที่ในวันนี้นำมาขายเพียงแผงละ หกสิบห้า บาท จากราคาปกติ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ ไข่ไก่เบอร์สองส่งตรงจากฟาร์มไข่ไก่จังหวัดน

โดยประชาชนย่านนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร

เพียงวันเดียว ห้าพัน แผงหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ก็ดีค่ะว่าจะช่วยให้

จะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะค่ะ
ดีค่ะดีดีมาบ่อยจะดีค่ะ

เขาจะได้ซื้อไปไว้กินไว้ใช้ได้ด้วย

ลดค่าครองชีพให้กับลูกจ้างแรงงาน

ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สี่ ตุลาคม
จะมีผู้เข้าร่วมงานถึง สองหมื่น คน
ลดค่าครองชีพได้ แปดถึงสิบ ล้านบาท
มียอดขายรวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ถ้าเราสามารถที่จะช่วยแรงงานของเรา

ในเรื่องของในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ

จะทำให้เขานะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วก็จะสามารถที่จะทำให้เขามีผลิตภาพ
นะครับในการที่จะกลายเป็นกำลังหลักนะครับของแรงงานของเรา

นอกจากสินค้าอุปโภคบริโภคแล้ว
ยังมีร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการหนูนิด

ราคาประหยัดจานละไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท
ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
มีการจัดงานทงฟ้าเพื่อแรงงานไปแล้ว แปด จังหวัดรวม สิบสี่ ครั้ง
หลังจากนี้จะเดินหน้าจัดโครงการในย่านนิคมอุตสาหกรรม

เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับผู้มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่องค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน